หนึ่งในการแก้ปัญหาเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ประสบกับเรื่องของราคาข้าวตกต่ำคือเปิดพื้นที่ครับให้ชาวนานำข้าวไปขายได้โดยตรงถึงมือผู้บริโภคนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่ให้ชาวนานำข้าวไปขายถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ ติดตามจากคุณลินดาอุตมะรายงานมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
นี่คือข้าวหอมมะลิแดงปลอดสารพิษจากท้องนาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่เกษตรกรนำมาขายโดยตรงส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะ
หลังจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่ให้เกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี และอุทัยธานีนำข้าวสารมาจำหน่ายนับพันกิโลกรัม
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต่อแถวเพื่อซื้อข้าวสารอินทรีย์ที่เกษตร
กรจากจังหวัดอุทัยธานีและสุพรรณบุรี
นำมาขายถึงมือผู้บริโภคโดยตรง

นำข้าวมาจำหน่ายกว่าหนึ่งตัน
และจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด
ข้าวขาวกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ข้าวกล้องกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ถามว่าเราแพงกว่าไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงกว่านะคะเพราะว่าเราขายข้า
ขาวปกติที่เราขายทั่วไปเราขายกิโลละสี่สิบบาท ซึ่งแพงกว่าตลาดที่เขาขายอยู่ในถุงเนี่ยแค่สามบาทเอง เพราะว่าในในข้าวที่มันเป็นตาต่างๆเนี่ยเขาขายอยู่ข้าวหอมเนี่ยกิโลละสามสิบเจ็ดบาท แต่ของเราอินทรีย์ซึ่งไม่มีปุ๋ยมียาเลย แล้วก็ไม่มียาฆ่ามอดเนี่ยขายแค่กิโลละสี่สิบบาท
ค่ะมันก็มีมีมันจริงแล้วราคามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะค่ะ สำหรับโครงการเปิดพื้นที่ให้
เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายโดยตรง
ให้กับผู้บริโภคเกิดขึ้น

เห็นถึงการให้ความช่วยเหลือกับ
เกษตรกรด้วยการเปิดช่องทาง
ให้เกษตรกรมีโอกาสได้จำหน่ายข้าว
ได้โดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและยังมีโอกาสให้ผู้บริโภคได้สั่ง
ข้าวสารล่วงหน้าได้อีกด้วย วันนี้เนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ครั้งแรกนะฮะ
ที่จะให้กลุ่มชาวนาเนี่ยนำข้าวมาขายโดยตรงที่มหาวิทยาลัย
ธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้จะมีเฉพาะที่รังสิตก่อนนะ
แต่ว่าทุกวันพุธเนี่ยเนื่องจากที่นี่เรามีตลาดอยู่แล้วนะครับ
ทุกวันพุธเราก็จะให้ชาวนาเนี่ยหมุนเวียนกันมาขายทุกวันพุธที่นี่นะครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเริ่มทำเหมือนกับเป็นการ pre-order นะฮะ
ก็คือผู้บริโภคท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะสั่งข้าวล่วงหน้านะ
อาจจะไปขอรับที่ท่าพระจันทร์เราก็ยินดีนะครับ
ผู้ที่มาซื้อนะคะต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
ข้าวสารมีราคาถูกกว่าท้องตลาดค่ะส่วนใครที่อยู่บริเวณนี้นะคะ
ก็สามารถมาซื้อข้าวสารได้ในทุกวันพุธซึ่งทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ได้มีการยืนยันแล้วค่ะว่าจะนำข้าวสารจากเกษตรกรจากทุกจังหวัด
จำหน่ายโดยตรงส่งถุงมือผู้บริโภคค่ะ
ลินดาตุมะรายงานสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต